กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปดูหมอลำสาวแสนสวยหัวใจสีชมพูแอนอรดี
บอกเลยว่าสีชมพูจวดขนาดนี้เพราะว่าอะไร

ทำพงทำเพจอะไรเนี่ยยืนเท้าเอวอยู่ขอบคุณไปเลยจ้า ห้าแสน follower อ๋อนะคะมีผู้ติดตาม ห้าแสนคนแล้วนะจ๊ะแล้ว ห้าแสน
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีแฟนเข้าไปให้กำลังใจน้องแอนอรดี
ในเฟซบุ๊คกันเยอะเป็นพิเศษเลย
เพราะอะไรติดแฮสแท็กไปด้วยเซฟแอนอรดี
จำได้ไหมไอ้วันก่อนไอ้ช่อดอกไม้สีทองหน้าเวทีเป็น
สังเกตได้น้องกำลังตั้งหน้าตั้งตาร้องเพลงอยู่ดี
คุณผู้ชมค่ะน้องเสียใจนะเจอมาแบบนี้
แล้วก็บอกความรู้สึกอัดอั้นด้วยว่าไม่โอเค

ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องเหนื่อยแล้วต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
เพราะหลายคนเห็นว่าน้องแอนไม่โอเคกับเรื่องที่เจอมา
เส้นทางความรักกับคุณบอยสิริชัยอีก
จะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าเอฟซีตีกัน

ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นความรักที่มาพร้อมกับความโชคดี
เป็นไงเชิดเลยนะเป็นเจ็ดปีที่รอคอยแล้วมีคุณค่า

เขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยตามจีบอยู่ตั้งเจ็ดปี

ล่าสุดก็มีความหวานที่น้องแอนเนี่ยเปิดเผยถึงความมุ้งมิ้งเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองกับคุณบอยด้วย

แกเป็นคนน่ารัก เวลาที่อยู่กับหนูสองคนแกจะเป็นอีกแบบหนึ่ง

บางทีแกจะเป็นคนที่ไม่พูดแต่แกเป็นคนที่ทำให้เห็นว่าว่ามันเป็นยังไง
แม้กระทั่งกับหนูความรู้สึกห่วงหนูมาก
แต่ก็ไม่พูดไม่บอกแต่บางทีเราก็อยากได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีคำเราก็จะมีการตกลงกันแบบนี้กันอยู่เรื่อย
ว่าพี่ไม่ได้นะบางทีพี่ก็ต้องพูด

ไม่ได้บางทีก็ต้องพูดหนิงก็อยากได้ยินเนาะ จุ๊บบิ๊ก

แล้วคู่นี้คุณผู้ชมยิ่งมีกระแสก็ยิ่งปังนะ
แต่เอาจริงเอฟซีทั้งคู่เนี่ยน่ารักทั้งคู่นะ
อาจจะมีบางกลุ่มบางคนเท่านั้นเองนะคะ
ช่อเงินรวมห้าหมื่นบาทมาลัยเงินรวมอีกห้าหมื่นบาทคุณผู้ชม
แล้วก็ทองคำแท่งให้อีกคนละ๑บาทไปเลย

รวมแล้วมูลค่าหนึ่งแสนหกหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ตอบแทนความรักเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะเวลาเขาร้องเพลงเนี่ย
ตั้งใจโชว์ให้เอฟซีได้มีความสุขกันทั่วหน้า
เพราะฉะนั้นไอ้ช่อดอกไม้ช่อเงินช่อทองทั้งหลายเนี่ย
เต็มที่เลยเปย์ให้ยินดี